สวัสดีค่ะ ที่สามมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
พร้อมขนาดนี้ก็ต้องมาเที่ยวทะเลสิคะยิ่งสุดสัปดาห์นี้ท้องฟ้าแจ่มใสน้ำทะเลใสๆแบบนี้แหมมันน่าเที่ยวจริงๆเลย
เดี๋ยววันนี้จะลองมาดำน้ำดูเพราะว่าเช็คสภาพอากาศแล้วฟ้าใสดีจริงเลยค่ะ
แต่ก็บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าใครที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานเห็นไหมคะว่าช่วงนี้อากาศยังคงหนาวเย็น
เนื่องจากว่ามวลเย็นจากจีนเนี่ยแผ่ลงมาแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอยู่นะคะ
จึงทำให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยหนาวเย็นบางพื้นที่
โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูก็คงต้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ
ส่วนช่วงกลางวันค่ะตอนกลางของประเทศอย่างภาคกลาง
อีสานตอนล่างเนี่ยโอ้โหแดดร้อนนิดนึงนะ
ก็เก็บเกี่ยวเอาใครอยากจะตากพืชผลการเกษตร
ตากผ้าตากผ่อนนี่คือสบายเลยค่ะส่วนภาคใต้ลมตะวันออก
และลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดอ่อนลงนะคะ
จึงทำให้บริเวณภาคใต้เนี่ยฝนลดลงคลื่นลมก็สงบลงด้วย
แต่อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง
อาจจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรอยู่นะคะ
แต่รวมแล้วถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวเป็นช่วงเวลาการพักผ่อนค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะมาดูกันหน่อยว่าสภาพอากาศโดยรวมเป็นอย่างไร
เราจะได้เตรียมการรับมือกันค่ะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ยอดดอยยอดภูนี่นะคะอากาศจะหนาวเย็นมีหมอกนะคะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะคะ ห้าถึงสิบสาม องศานะคะ
ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียสเลยนะคะกลางวันอากาศร้อนนะคะ
กับมีฟ้าหลัวนะคะดังนั้นเกษตรกรเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพนะคะ
ในช่วงอุณหภูมิแตกต่างระหว่างวันแล้วก็ต้องวางแผนการใช้น้ำในช่วงฤดูแรงนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็แนะนำว่าให้ปลูกพืชระยะสั้นดีกว่าค่ะส่วนภาคกลางภาคตะวันออกนะคะ
ตอนเช้าอากาศเย็นกลางวันร้อนจัดทะเลคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะ
เกษตรกรควรที่จะควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนสัตว์เลี้ยงศัตรูพืชจำพวกหนอนเนี่ยต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
รวมถึงที่สำคัญเลยต้องวางแผนการใช้น้ำในช่วงหน้าแล้งค่ะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่นะคะ
ฝนตกเล็กน้อยคลื่นในทะเลสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
เกษตรกรต้องระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลานาทีทองนะคะ
สำหรับใครก็ตามที่อยากจะไปท่องเที่ยวทะเล ดำน้ำดูปะการังแบบนี้นะคะ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่ช่างมีความสุขจริงๆ
ทันไรดิฉันก็ลงมาดำน้ำแล้วเรียบร้อย